หลังจากรัฐบาลมีการออกนโยบายจ้างสูงวัยได้คืนภาษี
ซึ่งตอนนี้ก็มีเอกชนหลายรายทั้งห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลก็ขานรักกับเรื่องนี้
เพราะว่านอกจากได้ภาษีคืนแล้วนะครับก็ทำให้เอาประโยชน์จากประสบการณ์ของผู้สูงอายุนั้นกลับไป
พัฒนาการทำงานให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยครับ
ที่ประกาศรับสมัครพนักงานที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าพี่ใหญ่ไฟแรง
โครงการนี้เปิดรับพนักงานทั้งหมด เก้าพัน ตำแหน่งงาน ที่ประจำทั้งในสำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศ
ส่วนใหญ่เป็นงานที่อาศัยประสบการณ์และความชำนาญ อย่างเช่นพนักงานรับโทรศัพท์ พนักงานต้อนรับลูกค้า พนักงานบัญชีเป็นต้น

Would be very excited. โครงการพี่ใหญ่ไฟแรงประสบความสำเร็จอย่างมาก
หลังมีกระแสข่าวนี้หลุดในโลกโซเชียล
ชำนาญสุมาวัย หกสิบสอง ปี ถือเป็นหนึ่งในสามของพนักงานนำร่องกลุ่มแรกในโครงการนี้
ผู้ใหญ่ที่มากด้วยประสบการณ์ที่เราเรียกว่าพี่ใหญ่กับน้องๆพนักงานรุ่นใหม่
ที่จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ร่วมกัน อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้อง หรือว่าแบบพ่อกับลูกก็ได้นะฮะ
เป็นสังคมที่อบอุ่น ซึ่งพี่เชื่อว่า ในลักษณะแบบนี้
จะมีส่วนช่วยในการที่จะยกระดับการให้บริการลูกค้าได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ผู้สูงอายุเหล่านี้บอกว่าสิ่งที่อยากเห็นนับจากนี้ต่อไปคือการขยายเวลาเกษียณอายุของเอกชน
จาก ห้าสิบห้า ปี เป็น หกสิบ ปี ขณะที่ภาคราชการจาก หกสิบ ปี เป็น หกสิบห้า ปี
เพราะหลายคนยังมีไฟที่จะทำงานต่อไปเพื่อใช้เวลาช่วงที่เหลืออยู่ของชีวิตให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแก่ทั้งสังคมและประเทศชาติ